อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องเร่งล่าเหมือนกันก็คือคนร้ายนะครับที่เข้าไปชิงเงิน
ปล้นแบงค์ธนาคารกรุงเทพสาขาเทสโกโลตัสประชาอุทิศนะครับ
เรียกว่าสวมไอ้โม่งใส่หมวกแล้วก็เข้าไปปล้นธนาคารได้เงินไปประมาณเก้าแสนบาท

เห็นชัดเจนนะกล้องวงจรปิดได้เห็นถึงการปฏิบัติการของเขาตั้งแต่เริ่มต้น
พอเข้าไปปุ๊บที่เห็นว่ามีเสียงคนในช่วงท้ายของคลิปนั่นน่ะ

คนร้ายเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์หนีออกไปแล้ว นี่แหละครับภาพคนร้ายสวมหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบสีชมพูมีโม่งปิดศีรษะและใบหน้าใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำ
กางเกงยีนสีน้ำเงินใส่ถุงมือสีดำและสะพายเป้สีดำที่ต้องบอกละเอียดเผื่อคุณผู้ชม มีข้อมูลข่าวสารแจ้งตำรวจได้นะ
คือคนนี้เดินมาลานจอดรถด้านข้างแล้วเดินเข้าไปปล้นชิงทรัพย์ ธนาคารกรุงเทพสาขาเทสโก้โลตัสประชาอุทิศนะครับ
ภาพเนี่ยเห็นเจ้าโจรกำลังปฏิบัติการอย่างชัดเจนนะครับกวาด เงินในลิ้นชักไปอย่างที่บอกไปเนี่ยก็ประมาณสัก เก้าแสน บาทได้นะครับ เนี่ยมัน อยู่
ไปถามผู้เห็นเหตุการณ์นะครับซึ่งเป็นพนักงานขับรถส่งอาหารเขาเล่าด้วยอาการตระหนกเลยนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ
นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามประตูทางเข้าด้านหน้าธนาคารใกล้ร้านสุกี้ เอ็ม เค รอรับออเดอร์ลูกค้าติดต่อมาเพื่อสั่งอาหารคนร้ายเนี่ยเดินเข้ามา เดินเข้ามาตรงประตูธนาคารแล้วปรีเข้าหาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคารโดยไม่ลังเลครับคนร้ายเนี่ยชักอาวุธปืนลูกโม่ลูกโม่ออกมานะครับแต่ว่าไม่ทราบขนาดสีดำจี้ไปที่เอวของรปภ เพื่อชิงปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดออกจากเอวของรปภชิงไปหนึ่งกระบอกแล้ว อ่า
คนร้ายเนี่ยเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ ใช้ปืนเนี่ยครับจี้พนักงานหญิงเพื่อให้หยิบเงินสดใส่เป้สีดำ ซึ่งตอนนั้นยังบอกว่าไม่ทราบจำนวนเท่าไหร่นะครับแล้วคนร้ายก็วิ่งออกจากธนาคารก่อนขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปจังหวะนั้นนะครับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคนร้ายเอาไว้ได้พอดีไปลองฟังเสียง
หน่อยครับ ปล้นธนาคารอยู่อะค่ะ เห็นกำลังเอาปืนเนี่ยที่รอพอปืนที่รอพอ ครับ ได้ปืนมาปุ๊บมันก็ปีนข้ามฝั่ง แล้วก็หันมาเคาน์เตอร์ปีนเข้าเคาน์เตอร์เอาตังค์บอก
คืบหน้าล่าสุดนะครับตำรวจเผยว่าหลังเกิดเหตุได้ประสานกองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเก็บลายนิ้วมือแฝงและเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดเป็นที่เรียบร้อย
ขณะเดียวกันคนร้ายได้ทำซองอาวุธปืนตกเอาไว้หนึ่งชิ้นนี่น่าจะเป็นหลักฐานสำคัญเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะ รวบรวมหลักฐานใดๆได้มากไปกว่าที่เห็นอยู่นะครับ
แต่ยัง ไงซะคนร้ายถือว่าเตรียมการมาดีแล้วก็แต่งกายมิชิดอีกด้วยแล้วก็มีอาวุธปืนข่มขู่พยาน ค่ะ
ตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจจะเร่งล่าคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดนะครับส่วนยอดเงินอย่างที่ผมบอกไปถูกชิงทรัพย์ไปเนี่ยก็ประมาณ เก้าแสน บาทได้ครับ